มันเยอะมากตอนนี้ต้องพาคุณผู้ชมไปดูต่อที่สุโขทัย
น้ำในแม่น้ำยงมันเอ่อล้นตลิ่งมาคุณผู้ชมแล้วก็เข้าไปท่วมนะฮะ
เป็นวงกว้างเช่นเดียวกัน ไล่เลียงแต่ละพื้นที่ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ไปดูกรสินก่อนเนี่ยภาพบรรยากาศเจ้าหน้าที่ชาวบ้านเอ่ย
ช่วยกันนำกระสอบทรายไปอุดรอยรั่วพร้อมทั้งซ่อมแซมพนังกั้นน้ำ
ที่บริเวณท้ายหมู่บ้านดอนปอแดงหมู่เจ็ดนะ
ตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกรสินหลังน้ำที่ลำน้ำเปล่าเนี่ย
หนุนสูงแล้วผนังที่เห็นเนี่ยมันขาดคุณผู้ชมเห็นไหม
มันขาดกว้างเหมือนกันนะสักสองเมตรได้
ก็ส่งผลให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
เต็มไปหมดเลยครับค่ะนะฮะส่วนในเขตเทศบาลเมืองกรสิน
ชาวบ้าน ยี่สิบเอ็ด ชุมชนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครอบครัว
เผชิญกับน้ำท่วมอีกระลอกหนึ่งสูงด้วย
เพราะว่าน้ำมันเอิดล้นแล้วก็ตอนนี้ใกล้เข้าสู่ในพื้นที่ของเศรษฐกิจมากขึ้น
แนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้ต้องตัดไฟ
แล้วก็ประปาในบางจุดเพื่อความปลอดภัยนอกจากนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังได้จัดเตรียมสถานการณ์เรื่องของที่พักพิงชั่วคราว
แล้วก็เปิดจุดอำนวยการช่วยเหลือไว้ที่วัดหอไตรแล้วก็วัดสว่างคงคา
เพื่อช่วยชาวบ้านบางส่วนตอนนี้ก็ไปพักในวัดนี้เป็นการชั่วคราวก่อนนะครับ ค่ะ
ทีนี้ไปดูอุบลราชธานีเมืองดอกบัวกันหน่อยนะคะ
จุดที่หนักเลยเนี่ยก็คืออำเภอเขืองในค่ะยังคงมีมวลน้ำเอ่อท่วมถนนนะคะ
บ้านเรือนประชาชนเองก็ได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องมีการสั่งปิดเส้นทางทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สาม
อุบลราชธานียะโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่จุดนี้เนี่ย
ถูกน้ำท่วมกว่าสองเมตรนะคะเจ้าหน้าที่ช่วยกันช่วยชาวบ้านเร่งขนย้ายเข้าของออกจากบ้านเรือน
ที่ยังคงถูกน้ำท่วมเนื่องจากว่าตอนนี้ปริมาณน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ขณะเดียวกันก็ต้องนำเรือท้องแบนเข้าไปรับชาวบ้าน
ที่ยังคงติดค้างอยู่ในลำห้วยน้ำกล่ำออกมาจากพื้นที่
แล้วก็ไปพักอาศัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนบ้านกอก
คือไปดูภาพรวมจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้เนี่ยนะคะมีพื้นที่ประสบอุทกภัยรวมสิบสามอำเภอ
ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะ
เพราะว่าตอนนี้พบผู้เสียชีวิตแล้วด้วยหนึ่งคนค่ะ
อุบลราชธานีนะคะคุณผู้ชมพาไปดูที่พิศนุโลกกันหน่อยค่ะ
พื้นที่ที่หนักที่สุดเนี่ยนะคะก็ยังคงเป็นที่ตำบลวังพิกุลที่อำเภอวังทอง
เพราะว่าน้ำมันท่วมประมาณเมตรถึงสองเมตรนะคะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่รุ่มเป็นแอ่งกระทะ
แล้วก็อยู่ติดกับแม่น้ำวังทองน้ำเนี่ยมันจะไหลหลากไปสู่อำเภอบางกระทุ่ม
ส่วนทางด้านกองทัพภาคที่สามก็มีการนำอาหารสี่ร้อยกล่องขึ้นฮอเลยค่ะ
แจกจ่ายไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่หมู่ห้า
บ้านวงคล้องตำบลชัยนามอำเภอวังทอง
ก็วิธีการของเขานี่เห็นไหมเป็นภาพจากบนฮอ
เจ้าหน้าที่จะต้องหย่อนกล่องอาหารลงบนหลังคาบ้าน
บางจุดทหารลอยคออยู่กลางน้ำเลยนะคะ
รอรับอาหารแล้วก็เอาไปแจกจ่ายกับคนที่โดนน้ำท่วม
ชาวบ้านในพื้นที่วัดตายมที่อำเภอบางกระทุ่มเนี่ย

ใช้ท่อนไม้ตอกเป็นเสาหลัก
แล้วก็เอากระสอบทรายมาอุด
เป็นรูรั่วของพนังกั้นน้ำ
เพราะว่าถูกมวลน้ำจากอำเภอเนินมะปรางเนี่ย
พังเสียหายยาวยี่สิบเมตร
ซึ่งการทำงานครั้งนี้อุปสรรคหลักเลยค่ะคุณผู้ชม
คือกระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวแล้วก็ไหลแรงมาก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะช่วงบ่าย
คุณผู้ชมรอดูภารกิจนายกรัฐมนตรี
จะลงพื้นที่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
หลังจากนั้นนายกจะไปดูประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ดังนั้นดูสถานการณ์น้ำที่สุโขทัยกันหน่อยดีไหม
ใช่ครับตอนนี้สุโขทัยเนี่ยน้ำในแม่น้ำยม
ช่วงที่ไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัยเมื่อวาน
อยู่ที่บริเวณจุดวัดวายสี่นะฮะ
จวนผู้ว่าน้ำสูงเจ็ดเมตรหกสิบหกเซนติเมตร
ซึ่งเลยจุดวิกฤตอยู่ที่เจ็ดเมตรสี่สิบเซนติเมตร
ทำให้น้ำนั้นเริ่มไหลซึมผ่านพนังกั้นน้ำเข้าไปท่วม
หลายจุดเหมือนกันซึ่งติดอยู่กับแม่น้ำแบบนี้
น้ำมันสูงแล้วเห็นไหมมันสูงกว่าตัวเมืองเยอะทีเดียวนะครับ
นะฮะตอนนี้น้ำท่วมถนนหลายสายเหมือนกัน
รวมทั้งเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองสุโขทัย

การระบายน้ำออกจากพื้นที่อย่างเร็วที่สุด
รวมทั้งต้องเร่งผ่านน้ำเข้าสู่ทุ่งทะเลหลวง
เพื่อเก็บเอาไว้ใช้ช่วงของหน้าแรงต่อไป
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ทีนี้ล่าสุดปริมาณน้ำจำนวนมาก
ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลทับพึ่ง
อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย

น้ำล้นตลิ่งแล้วก็ไหลเชี่ยวแบบนี้คุณผู้ชม
จนทำให้พนังกั้นน้ำมันซุดตัวลง
ขณะที่พนังกั้นน้ำอีกหลายพื้นที่ก็ซุดตัวเช่นเดียวกัน

อย่างพื้นที่ตำบลยางซ้ายอำเภอเมือง
ตำบลปากพระอำเภอกงไกรลาศ
เบื้องต้นตอนนี้ดูภาพรวมจังหวัดสุโขทัย
มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วม ห้า อำเภอ
คืออำเภอสวรรคโลกศรีสำโลง
กงไกลลาศคิริมาตรแล้วก็อำเภอเมือง
ตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง
ไปอีกสัก สองถึงสาม วันเดี๋ยวรอดูนะคะ
ว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่
จะมีมาตรการอะไรออกมาเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ
เหนือเริ่มลงมาภาคกลางแล้วนะ

แล้วก็คิวต่อไปก็คือกรุงเทพมหานคร